คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดจริงๆที่สุรินทร์ค่ะ
นักเรียนชายสามคนอยู่มสามอายุ๑๔

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์คู่อริไล่ตามไล่บี้มา

อุบัติเหตุนะคะโอ้โหพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ช่วยเอาไว้ไม่ทันไปดูวินาทีชีวิตของเด็กสามคนนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือกู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจ เด็กนักเรียนสามคน
รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่กลางถนนเจ็บหนักอะค่ะ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้

อายุน้อยกันเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์คือเมื่อวานประมาณสี่โมงสี่สิบสองนาทีช่วงเย็นอะนะคะ
ถนนกลางหมู่บ้านในพื้นที่หมู่หกอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
คุณผู้ชมค่ะ ทีมข่าวของเรา ได้คลิปจากกล้องวงจรปิดถนนนะครับเลยบ้านตะโกนมาประมาณร้อยเมตรนะครับ เลย
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้นี่คลิปนี้ค่ะ ครับ
น้องนักเรียนมสาม สามคนเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
ซ้อนสามกันมานะคะมีคู่อริเรียนห้องเดียวกันค่ะ
โรงเรียนเดียวกันค่ะขี่รถจักรยานยนต์สี่คัน
ไล่ตามแล้วเหมือนกับคันสุดท้ายเนี่ย
ชูมือขึ้นฟ้าไม่รู้มีอาวุธอะไรอะเนี่ยไล่ตามไปแบบเนี้ย สังเกตคันสุดท้ายเห็นไหมคะ นี่เสื้อแดงๆอะ
เมื่อกี้เห็นชูมืออยู่ อ่าแล้วไล่กวดไปพี่อุ๋ย
คลิปนี้คือตอนประมาณบ่ายสองโมงสามสิบเจ็ดนาที
ของเมื่อวานนี้นะคะ นายสายรุ้งอายุสี่สิบคนเห็นเหตุการณ์เนี่ย ครับ
คุณผู้ชมสังเกตคนเสื้อแดง คันที่สี่ชูขึ้นไป
ไม่รู้อะไรอาวุธอะไรสักอย่าง นี่นี่เห็นไหมคะ
คัน ใช่ที่ไล่ตามมาสี่คัน น้องที่เสียชีวิต คันหนึ่งก็
มากันคันเดียวซ้อนสามคนเห็นเหตุการณ์นางสายรุ้ง
อายุสี่สิบบอกว่าเห็นน้องสามคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
เข้าไปในหมู่บ้านคู่อริขี่ตามมาแบบกระชั้นชิด
คู่อริอะค่ะถีบรถจักรยานยนต์ของน้องที่เสียชีวิต
จนรถล้มโอ้โหน้องเขาเจ็บหนักหายใจรวยริน
แล้วทางผู้ก่อเหตุทำยังไงคะขี่หนีแล้วตะโกนว่า
สะใจโว้ยเขาตายสามศพนะคะ โอ้โห

พอมาถึงตรงนั้นมันเลยถีบมอไซค์เลยโอ้

มานี้ชนป้ายแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า

ติดตามจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุได้ทั้งหมดแล้วค่ะ
นายประกาศศักดิ์อายุสิบห้าคนนี้
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุ
นายจักรพรรดิอายุสิบห้าคนนี้เป็นคนซ้อน
และยอมรับว่าใช้เท้าถีบรถของผู้เสียชีวิตจริง

ปมเหตุบอกว่าเป็นเรื่องหึงหวง
สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ทีมข่าวไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิต

เป็นคุณแม่ของเด็กชายพงศกรที่เสียชีวิตนะคะ
แม่บอกทำใจไม่ได้จริง

เรื่องคดีความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน
จะชาปนกิจศพลูกวันเสาร์นี้
ไม่อยากรับคำขอโทษจากฝั่งผู้ก่อเหตุด้วยซ้ำ
จากการพูดคุยกับเพื่อนของน้องที่เสียชีวิต

เขาเรียนอยู่ห้องเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน
และผู้ก่อเหตุเคยมีเรื่องระหองระแหงกันมา
ตั้งแต่อยู่มหนึ่งจนตอนนี้มสามกันแล้วอะ

วันเกิดเหตุรู้แค่ว่ามีคนโทรศัพท์ไปบอกทางผู้ก่อเหตุว่า

ทางกลุ่มน้องที่เสียชีวิตอยู่หน้าโรงเรียนนะ

แล้วไม่รู้ว่าปมเหตุที่แท้จริงเรื่องอะไร
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้จริงจะหึงหวงจะอะไรแม่ไม่รู้
แต่ถึงขั้นต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหสามศพค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ย